คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่นัดเคลียร์แต่ไม่จบ
ท้ายที่สุดสองสาววัยสิบแปดถูกสี่คนร้ายเนี่ยอุ้มขึ้นท้ายกระบะเอาสายโทรศัพท์มัดมือมัดเท้า
เอาปืนขู่ด้วย ใช่ค่ะตามเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ ต้องเอาชีวิตรอด ครับ
นี่คุณผู้ชมคะเกาะติดเรื่องนี้หน่อยถือว่าเป็นเหตุที่อุกอาจเหมือนกันนะ
ไม่พอใจลูกสาวถูกตบยกพวกอุ้มสองสาวขึ้นรถขู่ฆ่าให้ตายนะฮะสองสาวเอาชีวิตรอดออกมาได้อย่างไรนะฮะ
คุณผู้ชมต้องติดตามข่าวนี้กันนะครับ ใช่ค่ะสองสาวที่ว่านี้วัยสิบแปดปีเนี่ยนะคะ
เราเรียกว่าชื่อนางเสาเมกับนางเสาตองแล้วกันนะคะทีนี้ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังเนี่ยค่ะ
ว่าเธอเนี่ยถูกกลุ่มคนร้ายสี่คนเนี่ยนะยกพวกมาแล้วก็เอาไม้เบสบอล
เอาอาวุธปืนเนี่ยมาจี้บังคับให้เธอขึ้นท้ายกระบะ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ถูกจับได้เนี่ยนะครับ
ตัวเธอทั้งสองคนแอบแอบอัดเสียงกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้
คือใช้มือถือจะกดอัดเสียงนะแต่ผู้ก่อเหตุรู้
เออ รู้ก็ไม่พอใจสิคะ ยึด ไอโฟน ไป ไอโฟน ของเธอเนี่ยเป็น ไอโฟน สิบเอ็ด ด้วย
ก็ยึดไปแล้วก็เอาตัวเธอเนี่ยไปปล่อยทิ้งไว้ริมทางครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมในซอยเทพศิษย์เอ่อเทพศิษย์สิบเอ็ด
ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีเมื่อกลางดึกของวันที่แปดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยาไว้
แต่ก็อยากให้สื่อมวลชนช่วยหน่อยเป็นกระบอกเสียงหน่อยตามหาตัวคนร้ายที
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มค่ะ อ้าวต้นสายปลายเหตุมันมาจากอะไร
จนเธอโดนอุ้มอย่างนี้ฮะ อืมเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ผู้เสียหายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงก่อนเกิดเหตุนะนะ
เพื่อนในกลุ่มเขาก็นัดเคลียร์กันนัดเคลียร์กันกับคู่กรณีนั่นแหละ
มีการลงไม้ลงมือตบตีกัน หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ
อ่าฮะ แล้วก็อยู่แถวแถวซอยที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเขาไม่พอใจไง คิดว่าแฟนของเพื่อนเนี่ย ครับ
จะไปทำร้ายฝั่งยายของเขา ทีนี้เอาพวกมาเลย อ่าฮะ
มามีใครบ้างอะมีแม่มีพ่อเลี้ยงมีลูกน้องผู้ชายนะ
อีกสองคนก็ขับกระบะเลยมาจอดในซอยนี้
ในมือก็มีไม้เบสบอลมาด้วยมีปืนมากระบอกหนึ่ง
จี้บังคับให้เธอขึ้นรถทีนี้พอเธอขึ้นรถแล้วเขาก็เอาสาย
ชาร์จแบตมือถือเนี่ยมัดมือมัดเท้าเธอ
พานั่งรถไปเรื่อยแถวริมอ่างเก็บน้ำชากนอก
ตรงนั้นเนี่ยมันมืดด้วยเปลี่ยวด้วยไม่มีคนผ่าน

ทีนี้ในฝั่งนั้นเนี่ยฝ่ายคนร้ายเนี่ย
เขาก็เอามือถือที่ยึดไปใช้เฟซบุ๊กของเธอ
แชทมาเพื่อขู่ให้เพื่อนในกลุ่ม

แล้วก็ให้เพื่อนในกลุ่มมาขอโทษยาย
ขู่แบบนี้ด้วยว่าถ้าเกิดไม่มาเดี๋ยวจะฆ่าทิ้ง

เออทีนี้ท้ายที่สุดค่ะ
ก็เธอทั้งสองคนทั้งเมย์กับตองเนี่ยนะถูกปล่อยตัวช่วงสักตีสอง
ทำยังไงก็ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
กลับมาเพื่อที่จะถอนแจ้งความ
คือต้องถอนแจ้งความคดีผู้หญิงตบตีกันก่อนนะฮะ
ตัวเมย์กับตองบอกว่าโอ้โห
เราก็คิดว่าแค่เรื่องผู้หญิงตบตีกัน
ตบกันเสร็จก็จบกันไปทางญาติไม่น่ามาเกี่ยวแล้วนะครับ
แต่ถามว่าเมกะตองยอมถอนแจ้งความคดีเก่าไหม

ก็นี่แหละเพราะว่าหลังจากที่จับตัวทั้งคู่ขึ้นรถไปแล้ว
เพื่อนและญาติของพวกเธอเขาก็ไปแจ้งความอันนั้นด้วยไงคะ
ว่าโดนเหมือนกับโดนลักพาตัวโดนคุมตัวไป
มันกลายเป็นคดีเก่าที่เธอถอนแจ้งความเรื่องของตบตี
จบไปแล้วแต่ทีนี้คดีที่เธอโดนลักพาตัวกันไปเนี่ย
ทางญาติของเธอไม่ยอมก็ต้องมาแจ้งความตำรวจก่อน
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาปล่อยตัวเธอช่วงประมาณตีสองตีสามเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ปล่อยเอาไว้ริมถนนสุขุมวิทย์ปากซอยวัดบุญกัญจนาราม
ฝั่งขาเข้าเมืองพัทยาเนี่ยนะทีนี้ มีกล้องวงจรปิดด้วย
เอามาให้ตำรวจแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตาม
จับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อย
เพราะว่าการกระทำแบบนี้นี่มันอุกอ่านมากเลยนะคะ
แล้วเธอก็กลัวไงว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าทางฝั่งนั้นน่ะ
เขาจะมาทำร้ายจะมาทำอะไรเธออีกหรือเปล่าหลังจากนี้
เบื้องต้นนะฮะก็พนักงานสอบสวนนะครับ
ก็จะเอาหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดต่างเนี่ยนะฮะ
ตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายก่อเหตุนะครับ
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เข้าใจนะ
ว่าทั้งคดีเก่าทั้งคดีใหม่นะฮะทั้งเรื่องของการตบตีกัน

จะได้ไม่มีข้อบาดหมางกันอีกนะครับ
แล้วก็ทั้งเรื่องของการลักพาตัวการอุ้มอะไรไปแบบนี้
ก็ต้องเคลียร์ทางคดีให้จบ
แล้วก็ให้ทุกคนไปเคลียร์กันเองด้วย
ถูกต้องแล้วก็ต้องไม่มีหลังจากนี้ต่อแล้วนะ
ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคดีซ้อนขึ้นมาต่อต่อกันอีก
ไม่ยอมความไม่ยอมจบกันนะฮะ